โอ้โหคุณผู้ชมลองคิดภาพถ้าผู้ชายคนนี้เนี่ยคือตอนเขาล้มลงไปแล้วถ้า
ย่ำคอแล้วขย่ำพุงแน่เลยมันเป็นจังหวะที่แบบกระโจนอย่างนี้
น่ากลัวมากฮะดีที่เจ้าของวิ่งมาเร็ว
และยังสามารถที่จะรั้งหมาของตัวเองแล้วก็อุ้มหมาของตัวเองไว้ได้

ผู้ชายคนนี้เขาคงเจ็บนะเหมือนโดนกัดตรงพุง
เขาก็ก้มดูท้องเขาเหมือนกันนะครับ
นี่คุณผู้ชมฮะเป็นภาพเหตุการณ์ระทึกนะครับ
กล้องวงจรปิดสามารถบันทึกภาพเอาไว้ได้นะครับ
ทีนี้เราไปคุยกับผู้ชายที่ถูกหมากัดรอดชีวิตมาได้
แล้วเขาเอาคลิปนี้โพสต์ในโซเชียลก็คือพี่ธรรมรัฐเปรมปี

เหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นตรงไหนรู้ไหม
หน้าบ้านผมอยู่ในอำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยอง
เพราะดีจังหวะที่หมามันกัดผมเบี่ยงหลบ

คมเขี้ยวมันไม่สามารถขย่ำพุงผมได้นะครับ อืม
แล้วก็อย่างมันมีแค่รอยช้ำ ค่ะ
แล้วก็ลอยเขี้ยวเบาของหมาเท่านั้นที่มันแบบอุดหวิด
ก็เจ็บไหมคุณนั่นน่ะไอ้รูใหญ่ที่เบลออยู่นั่นน่ะ

ซึ่งหลังเกิดเรื่องนะทางเจ้าของหมาได้มาขอโทษ
ชดใช้ค่ารักษาพยาบาลเป็นจำนวนเงิน สามพันแปดร้อย บาท
ตอนที่เขาเดินออกไปดูที่เขาตอนแรกนั่งอยู่บนเหมือนก้อนอิดหรือกระถางอะไรเนี่ยนะ
แล้วเขาออกไปดูเพราะเขาบอกว่าเขาได้ยินเสียงเหมือนบ้านหลังนู้น
บอกหมาหลุดหมาหลุดเขาก็เลยเดินออกไปดู
พอเดินออกไปดูเท่านั้นแหละเจ้าหมามันเห็นเขา

อน มันกัดโดนพุงผมแต่ผมก็รู้แล้วว่าโดนมันทางไงแล้วผมก็ปัดปัดเสร็จผมก็วิ่งวิ่งวิ่งแล้วก็ต่อยแล้วก็ล้มแล้วก็ต่อยต่อยแล้วก็ถีบเจ้าของก็มา กอดหมาไว้พอดีครับผมก็ไม่ได้เรียกร้องค่าทำขวัญอะไรผมเรียกแค่ว่า ค่ารักษาพยาบาลนะ
แต่ทีนี้มีข้อมูลที่ดีมากน้องขวัญฮะ
คือถ้าเกิดว่าคุณถูกจู่โจมแล้วนะ ในกรณีที่คุณถูกจู่โจมเลย พยายามหาไม้ เข้าไปง้างปากของมันให้ขากรรไกรของมันเนี่ยอ้า ครับ
ออก คือถ้าคุณคว้าไม้อะไรทันนะ
ถูกแต่คุณต้องอย่าลืมนะคุณต้องคิดไว้เสมอว่าโอกาส

เพราะขากันไกลของพิษบูแข็งแรงมาก

อีกวิธีหนึ่งถ้าคุณใช้ไม้แล้วมันไม่ได้ผล
ตอนนั้นคุณต้องสู้ค่ะด้วยวิธีการเอามือไปบีบ

ใช่เพื่อบีบแล้วมันอาจจะทำให้มันหายใจไม่ออกได้ อืม

เพราะว่าขากันไกลมันแข็งแรงถูกไหม
เวลามันกัดปุ๊บมันฝังคมเขี้ยวเลย
ฉะนั้นถ้าคุณเอามือบีบตรงคอหอยมัน

หลังจากนั้นคุณก็ต้องหนีทันทีค่ะ

ถ้าเกิดว่าอวัยวะบางส่วนของคุณ
ยังคาอยู่ที่ปากของมัน

เพราะจะทำให้มันยิ่งโมโห
แล้วเพิ่มแรงกัดคุณเข้าไปยิ่งมากขึ้น
บีบตรงคอหอย ให้มันอ้า คอหอยมัน

จริงน้ำแข็งบอกมันต้องสติมาตอนนั้นน่ะ